คือเขาบอกไว้ว่าการศึกษามันคือการสร้างคน
ดังนั้นค่ะเอกชนก็เดินหน้าสนับสนุนการศึกษานะคะ
เพื่อที่จะผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้เลยค่ะ
ส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายการศึกษา
ชูการพัฒนาคุณภาพเยาวชนของประเทศ

ด้วยหลักสูตรการเรียนภาคทฤษฎี
ควบคู่กับการฝึกปฏิบัติงานในสถานประกอบการ
เพื่อสร้างคนให้มีสมรรถภาพตามที่ท่านต้องการ ให้มาบริการ
ตอบโจทย์นโยบายด้านการจัดการของรัฐบาล

และตลาดแรงงานโลกยุคปัจจุบัน
แล้วผมเองก็ชื่นชมสถาบันปัญญาพิพัฒน์มานาน

เรียกว่าเป็นสถาบันแรกเลยที่
ที่เป็นต้นแบบนะครับ

เป็นการเรียนรู้ที่จะตอบโจทย์

มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท
ให้กับนักศึกษาของปัญญาพิวัฒน์และเครือข่าย
เพื่อสนับสนุนการศึกษาให้กับเยาวชนไทย
ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้กับทุกคน